เรื่องนี้เป็นคำยืนยันจากการแถลงของคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคนะครับ
ว่าผลการตรวจทั้งสองแล็บยืนยันว่า
นายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับคุณผู้ชมครับ
คือต้องยอมรับว่าเราเห็นภาพท่านเนี่ยฮะภาพท่านทำงานนะครับทำงานอย่างเต็มที่โดยตลอดในพื้นที่ตั้งแต่วันแรกเลยที่บอกว่ามีคนติดเชื้อมีการแพร่ระบาด ท่านมีความเสี่ยงสูงครับแม้ว่าท่านจะระมัดระวังนะครับ

คือเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ

คณะผู้บริหารระดับสูงและข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขที่

นี่ดูไทม์ไลน์ไปนะในภาพเนี่ยยี่สิบห้า
แต่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ย
มาประชุมกันที่โรงพยาบาลสมุทรสาครหนึ่งชั่วโมง
ผมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้

คนที่ ผัดเขาผัดอยู่เนี่ยนะ
คือคือหมอหนูนะนะฮะ
แล้วคนที่ถือถ้วยข้าวให้ท่านเนี่ยนะครับ

วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย

มีจังหวะหนึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร

แต่ว่าก็ต้องบอกตรง
ว่ามันคือความเสี่ยง

ทำให้มีคนเสี่ยงสูงที่อยู่รอบตัวท่านเนี่ย

อันนี้จังหวะที่มีการผัดเนี่ย

ภาพนี้แหละค่ะเนี่ยแล้วเป็นภาพ

ใครที่อยากจะดูภาพนิ่งแบบฟีดไว้นานเลย
ก็หาดูได้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ

ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย

รัฐมนตรีและผู้บริหารกระทรวงออกมาแล้ว
ค่ะ ต้องใช้คำว่ายังนะครับยังไม่ติดเชื้อครับฟังเสียงคุณหมอทวีสินนะฮะ ท่านก็ทำงานอย่างหนักอย่างที่เราเห็นภาพ
กันมา ซึ่งก็แสดงถึงนะครับว่า มันมีความเสี่ยงสูงมากๆของพื้นที่ตรงนั้นที่ทำให้มีคนติดขึ้นมาได้แม้กระทั่ง ท่าน
ทำงานเป็นข้าราชการ นะครับอยู่ในพื้นที่นั้นก็ยังมีโอกาสติดถึงแม้จะต้องระมัดระวังตัวเช่นเดียวกันกับที่ ในพื้นที่นั้นก็จะเป็น
พื้นที่ที่จะมีบุคคลเข้าไป
ร่วมในการทำงานนะครับ

ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข

มีคณะผู้บริหารจากกระทรวงสาธารณสุข

ร่วมกับข้าราชการท่านนี้นะครับ
เบื้องต้นก็ทำให้ทราบนะครับว่า

เรียกว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด

หนึ่งหมายเลขหนึ่งที่ว่านี้นะครับ

เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้น

กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนั้น

จังหวัดใกล้เคียงให้ความสำคัญสูงที่สุด

ผมขอร้องคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร

ทางไลน์ไทยรัฐทีวีนะครับ เพราะว่าเขาทำงานกันเหนื่อยจริง ๆ
คุณอนุทินเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวหลังจากทราบข่าวว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครท่านติดเชื้อโควิดโดยให้กำลังใจทุกคน
แล้วก็อวยพรให้ท่านผู้ว่าหายป่วยเร็ว
เพราะท่านทำงานทุ่มเทอดทนเสียสละเพื่อชาวสมุทรสาครอย่างจริงใจ
แม้จะป้องกันตัวอย่างดีแต่ก็อาจจะพลาดได้
ส่วนตัวนะครับคุณอนุทินก็เป็นผู้เสี่ยงสูง
แต่ผลผมใช้คำว่ายังนะยังเป็นลบ
เพราะว่าในสิบสี่วันนี้ที่ท่านต้องกักตัวเนี่ย
ต้องมาดูกันว่าตรวจซ้ำแล้วตรวจวันไหนจะมี จะเจอหรือเปล่า ค่ะ

แล้ววันนี้เนี่ยท่านก็จะไม่ได้เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย
นับจากวันเมื่อวานไปสิบสี่วันนะครับ
อาจจะต้องเปิด video conference หรือเปล่าไม่รู้นะ
วันหลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอดูผลอีกทีหนึ่งนะคะ
ทีนี้ไปดูไทม์ไลน์ของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครคุณวีรศักดิ์หน่อยนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องไล่ไทม์ไลน์
เพราะท่านจะได้ระวังตัวว่าท่านเนี่ยใครบ้างล่ะที่ไปใกล้กับผู้ว่าวีรศักดิ์นะคะ
คือท่านผู้ว่าวิรสักลงพื้นที่ตลาดกลางกุ้งตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
หลังจากที่ทราบว่ามีเจ้าของแพร่กุ้งเนี่ยติดเชื้อจำได้ไหมผู้หญิงวัยหกสิบเจ็ดปีค่ะ
แล้วก็มีการนำเจ้าหน้าที่ระดมฉีดคลอรีนฆ่าเชื้อ
แล้วเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงมีการแถลงข่าวด้วย
ธันวาคมค่ะมีการประชุมรายงานสถานการณ์ร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่มาติดตามดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับลงพื้นที่ตลาดกลางกุ้งร่วมกันค่ะ
ธันวาคมนะคะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ที่ตลาดกลางกุ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ธันวาคมประชุมสถานการณ์ผู้ป่วยแล้วก็แรงงานเมียนมาในพื้นที่
เรื่อยไปจนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะมีการดูแลการตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วย
ในพื้นที่นะคะ ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบหกนี่ค่ะ ธันวาคมนะคะติดตามสถานการณ์ต่อเนื่อง
แล้วก็ลงพื้นที่ดูความพร้อมในการตั้งโรงพยาบาลสนามค่ะ
ส่วน ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตรงนี้แหละ ไฮไลท์สำคัญ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ยนะคะก็ ตั้งใจดีอยากจะเรียกความเชื่อมั่น
กุ้งสามารถทานได้ถ้าเกิดว่าปรุงสุกนะคะ
มีการร่วมทำข้าวผัดกุ้งแล้วก็ต้มยำกุ้ง
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าอาหารทะเลปรุงสุกทานได้ปลอดภัย
แล้วก็ไปตรวจสอบความคืบหน้าศูนย์ห่วงใยคนสาคร
แล้วก็โรงพยาบาลสนามที่ตลาดกลางกุ้ง
แล้วสุดท้าย ท่านก็มาพบว่าท่านติดเชื้อนะคะ
ซึ่งตลอดการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
คุณวีรศักดิ์ก็จะสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
นี่แหละยกเว้นคือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ถอดหน้ากากชิมอาหาร

ส่วนนายแพทย์อนุกูลไทยฐานันนะคะ
ก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ
มีการแถลงอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะบอกว่า
ผู้ว่าได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ตอนนี้อาการล่าสุดยังเป็นปกติทุกอย่าง
ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาสดชื่น

ส่วนอาการข้างเคียงอื่นตอนนี้อยู่ระหว่าง

ส่วนภรรยาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กยืนยันนะคะ
แบบนี้ค่ะบอกว่าเรียนทุกท่านนะคะ
ขณะนี้นายนายก็คือผู้ว่าวิรสักนั่นแหละ

ที่พบเชื้อเพราะรู้สึกว่าเพลีย
คล้ายจะมีไข้ก็เลยตัดสินใจเข้ารับการรักษา
แล้วไปตรวจไปตรวจแล้วก็รักษา
ทำให้พบเชื้อเร็วและตรวจรักษาได้เร็ว

แล้วก็ทีมงานนะคะก็คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะนะคะ
คือท่านเป็นผู้ว่าอีกหนึ่งคนที่ทำงานลักษณะคือเชิงรุก

เพราะฉะนั้นกับการลงพื้นที่แน่นอนว่ามันเสี่ยงอยู่แล้วแหละ
เพราะฉะนั้นเวลาลงพื้นที่ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ใช่ซึ่งเมื่อวานนี้เขามีการประกาศ
ให้ผู้สื่อข่าวที่ได้ไปทำงานใกล้ชิดกับท่านผู้ว่าสมุทรสาคร
ในช่วงหลายวันที่ผ่านมารวมแล้วเป็นร้อยคนนะครับ
ให้ไปตรวจหาโควิดสิบเก้าได้ที่โรงพยาบาลสนาม
ที่ลานต้นโพที่สมุทรสาคร
หรือว่าประสานไปทางจังหวัดก็ได้เพราะว่าก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะว่าช่วงหลายวันนักข่าวไปทำข่าวของท่านผู้ว่าเยอะ
แล้วก็รวมทั้งไปทำข่าวเรื่องภารกิจของท่านอนุทินด้วย
นักข่าวคนไหนกังวลใจไปตรวจได้
แล้วก็คือตอนนี้อยากจะให้จังหวัดอื่นตอนนี้มีการแพร่ระบาดไปเยอะแล้วล่ะครับ
ยังไงก็ดูสมุทรสาครแล้วก็เอาไปวางแผนเฝ้าระวังกันให้รัดกลุ่ม